ระหว่างรอเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดรอแถลงนี่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งกำนันของกำนันนก
เพราะหลายคนก็บอกว่า คือกำนันนกเป็นผู้ใหญ่ได้แค่ประมาณแบบเดือนเดียวเอง
ยี่สิบวันถ้าเอาจริงแล้วก็เป็นกำนันเลยแล้วก็เป็นกำนันมาตลอดเก้าปี
บางคนก็เลยคล่องใจว่าเอ๊ะเขาเป็นกำนันด้วยตัวเองจริงไหม
เพราะตอนนั้นอายุก็ยี่สิบกว่าเองบางคนก็บอกว่าอ๋อเขาซื้อมาตำแหน่งเนี้ย
เขาก็เลยว่ากันว่าเอาตำแหน่งนี้มันซื้อกันได้เหรอ
เราไปไล่ถามนะวันนี้ถามทั้งชาวบ้านถามทั้งนายอำเภอเมืองนครปฐม
เอาคุยกับนายอำเภอก่อนนะคะอันนี้นายกำนันนกเนาะอืม
คุยกับนายุทธนาโพธิวิหกในอำเภอเมืองนครปฐมเขาบอกว่า กำนันนกเนี่ย
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ตำบลตากล้องมีกำนันเดิมอยู่กำนันคนเก่าอยู่
แล้วเขาออกจากตำแหน่งไปซึ่งอันนี้ไม่สามารถยืนยันได้ว่า
เกษียณหรือลาออก แต่มันทำให้ตำแหน่งกำนันเนี่ยว่าง
อำเภอก็เลยมีการเรียกประชุมผู้ใหญ่บ้านสิบหมู่แล้วก็ใช้วิธีการโหวตเลือก
มีคนลงสมัครกำนันสองคนนะคะณตอนนั้น
กำนันนกคือหนึ่งในสองแล้วผลโหวตออกมาเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดสิบหมู่ใช่ไหมครับปรากฏว่ากำนันนกได้รับการคัดเลือกให้เป็นกำนัน
คือทุกคนโหวตเลือกหกในสี่โหวตเลือกกำนันนก
คือตำบลตากล้องเนี่ยมีอยู่สิบหมู่บ้าน นะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาที่มีตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านว่างเนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่กำนันในเกษียณหกสิบนะฮะ
อายุยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยสมัครได้อืม
พอสมัครผู้ใหญ่คนที่เลือกผู้ใหญ่คือลูกบ้าน อ่า ค่ะ
ในหมู่บ้านนั้นใครถ้ามีคู่แข่งกันนะแล้วเหมือนเลือกตั้ง
อ่าใครได้คะแนนเยอะสุดก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ส่วนกำนันเนี่ย ค่ะ
ถ้ากำนันตำแหน่งกำนันว่าง คนที่จะสมัครกำนันได้ก็คือผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
ใช่ทั้งสิบหมู่บ้าน ต้องเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อน
เพราะฉะนั้นพอกำนันนกเขาเขาสมัครผู้ใหญ่แทนคุณพ่อเขาใช่ไหม ใช่ค่ะ
หรือมีญาติมาต่อขั้นคนหนึ่งก่อนอะอ่าแล้วกำนันว่างพอดีค่ะ
ก็เลยลงสมัคร ใช่ เขาก็สมัครตำแหน่งกำนัน
ซึ่งมีสองมีผู้ใหญ่สองหมู่บ้านที่ชิงตำแหน่งกำนันกัน ใช่ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ทั้งสิบคนนี้ก็ ก็คงรวมเจ้าตัวอะไรด้วยนั่นแหละใช่ไหม หกในสี่
เลือกกำนันนก ใช่ค่ะ ซึ่งนายอำเภอเมืองนครปฐมบอกว่า เขาชนะก็ได้เป็น กำนัน
เรื่องการโหวตเลือกจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหมเนี่ย ผมขอตอบแบบนี้แล้วกันว่า
ผมยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้
ที่ผ่านมาตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอที่นี่มาสองปี
ก็ยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนใดเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของกำนันนก
มีประเด็นเขาถามกันมาอีกว่าแล้วที่กำนันนกไม่เคยมารายงานตัวที่ว่าการอำเภอเลยอะ
อ่ามันมันได้เหรอปกติคนได้ตำแหน่งมันไม่ต้องมารายงานตัวอะไรแบบนี้เลยเหรอ
นายอำเภอเมืองนครปฐมบอกว่าถ้าเอาข้อเท็จจริงจริงเนี่ยในส่วนของกำนัน
ไม่ต้องมาปฏิบัติงานที่อำเภออยู่แล้วเพราะมีหน้าที่แค่ประสานงาน
ดูแลตำบลใช่ไหมคะครับดูแลเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขของคนในพื้นที่
เพราะฉะนั้นจริงก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ที่เขาต้องมาอำเภอ
ไม่ต้องมารายงานตัวที่อำเภออะไรก็ได้ อ่าแต่ในอำเภอเวลาจะเรียกจะอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ต้องติดต่อได้ แต่นายอำเภอบอกเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมารายงานตัวที่อำเภอ ใช่ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้ทำงานที่นี่
ตัวตำแหน่งอย่างที่ผมอธิบายเมื่อวานว่าตัวตำแหน่งกำนันเนี่ย
ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลอะไรแต่ส่วนบุคคล เขาจะไปมีอิทธิพลหรือมีอะไรเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขาแต่ตัวตำแหน่งเนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเงินของตัวเองไม่ได้มีกองกำลังของตัวเอง
เพราะฉะนั้นในความเป็นอิทธิพลของตำแหน่งมันคงไม่ใช่
ถ้าคุณใช้เงินว่าให้เท่านี้แล้วเลือกผมอย่างเงี้ยโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ถ้ามันมีหลักฐาน มันก็ต้องผิดแน่
แต่ถ้าเกิดว่า จะบอกว่าคนนี้ได้รับเลือกเพราะว่าเพราะว่าเขาพวกเยอะญาติเยอะ
อันนี้มัน มันก็คงไม่ใช่จะเรื่องผิดถ้าเราจะเลือกญาติเรา
ตำแหน่งมาสองปี ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา

ไปถามชาวบ้านมีชาวบ้านคนหนึ่งเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าอ๋อก่อนหน้านี้เนี่ย
แล้วคุณพ่อก็คือผู้ใหญ่โหดใช่ไหม
ก็ดันให้กำนันนกเนี่ยขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ผ่านไปเดือนนึงตำแหน่งกำนันตากล้องว่างพอดี
ก็เลยได้รับการคัดเลือกลงสมัครเป็นกำนันปี สองพันห้าร้อย
หลังจากนั้นได้รับเลือกปุ๊บก็เป็นกำนันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเก้าปีค่ะครับ
หลายคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า
เส้นทางการเป็นกำนันของกำนันนกเนี่ย ต้องจ่ายเงิน
จ่ายเงินให้อดีตกำนันคนเก่าที่เหลือเวลาเกษียณราชการ
อีกสองเดือนจะเกษียณครบวาระเนี่ยให้ลาออกด้วยเงินหลักล้าน
อันนี้แหล่งข่าวบอกนะ บอกว่าอีกสองเดือนกำนันตากล้องคนเก่านี้
เขาจะเกษียณแล้วจ่ายเงินหลักล้านบอกพี่ลาออกไปเลย

แล้วก็จ่ายเงินซื้อเสียงโหวตด้วย

เขาบอกจ่ายเงินซื้อเสียงโหวตให้ตัวเอง
เลยทำให้เขาเป็นกำนันด้วยอายุเพียงแค่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกปี
ได้ไปหกได้ไปหก หกเสียง

หมู่บ้านโหวตให้อีกสี่หมู่บ้านไม่โหวตให้กำนันนก
ก็คือ หกจากเก้า

การใช้เงินของกำนันนกทั้งหมดเนี้ย
น่าจะต้องมีกุญสือชี้แนะหนุนหลัง

คือไล่ตั้งแต่ชาวบ้านค่ะราชการตำรวจในพื้นที่นอกพื้นที่

แล้วก็กำนันเก่าก็โดนจ้างออกแล้วต้องรู้สึกจะจ้างออกไปล้านกว่าบาทมั้ง

จ้างออกไปเพราะว่ากำลังจะเกษียณพอดีแล้วช่วงนั้นมันจะหมดวาระของเอ่อหกสิบปีเกษียณใช่ป่ะ

เขาก็เลยต้องรีบจ้างออกออกเสร็จปุ๊บอันนี้ก็ลงลงเลย
อ้าว ชาวบ้านอีกคนนึงเล่ามาอีกค่ะ
บอกว่าจริงกำนันนกเขาเป็นคนดีนะพี่อุ๋ยเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ได้มีพิษมีภัย
ชาวบ้านเดือดร้อนด้วยถนนหนทางทีไรนี่นะบอกกำนันนกปุ๊บ
กำนันนกนี่สั่งคนงานประสานรถให้เข้ามาจัดการช่วยเหลือแบบทันทีเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยค่ะชาวบ้านคนนี้บอกว่ากำนันนกเขาเงินถึง
เพราะว่าไปแล้วเนี่ยมันได้ค่าขนมติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
แต่เขาบอกว่าในเรื่องของการเลือกกำนันเนี่ยชาวบ้านคนนี้บอกนะว่า

ในมู่นั้นนะผู้ใหญ่เขาใจดีเขาดูเขารู้กันนะเหมือนว่าเขารักกันนะ
ชาวบ้านเขาก็รักนะงานศพงานอะไรใครอะไรเขาก็เออ
จะว่าเขาใช้เงินซื้ออะไรมันไม่ใช่หรอกเขาก็ดีอะ
คือเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ยท่านผู้ชมจะส่งข้อความเข้ามาเยอะมาก

เพราะตอนนี้คือเกษียณอายุหกสิบนะฮะ
คือถ้าตามตามกฎหมายเลยเนี่ย สามารถถอดถอนผู้ใหญ่บ้านได้นะ
ถอดถอนกำนันไม่ได้นะค่ะแต่ถ้าถอดถอนเพราะผู้ใหญ่บ้าน
กำนันต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน สถานะคือกำนันเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านถึงจะสมัครได้
แล้วพอคุณได้เป็นกำนันคุณจะเป็นคู่นะคุณเป็นควบอยู่นะ
ถ้าคุณไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านคุณก็ลงชื่อกันในหมู่บ้านเนี่ย
ถ้าเกินครึ่งเนี่ยได้ชื่อเกินครึ่งก็ไปยื่นในอำเภอเพื่อขอถอดถอนผู้ใหญ่บ้าน
แต่คำถามก็คือมีชาวบ้านกล้าไหม
กล้าร่วมกันลงชื่อไหม ไป ถอดถอนผู้ใหญ่บ้านกันเถอะลงชื่อ เออ
เขาก็อาจจะ อาจจะเกรงอาจจะกลัวก็ต้องรอจนหกสิบหรือเปล่า
กว่าจะเกษียณหรือว่าลาออกเองไปก่อนนะฮะ